เรื่องราวของความเชื่อค่ะคุณผู้ชมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรานำเสนอไปจำได้ไหมว่าจะมีการจำลองรูปหุ่นไอ้ไข่
ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดห้วยมงคลประจวบคีรีค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีบวงสวงในวันเสาร์ที่ผ่านมา ไปดูบรรยากาศวันเสาร์กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคนเนี่ยเดินทางไปกันเยอะมากแน่นวัดเลยนะคะ ครับ
ที่วัดห้วยมงคลตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาธุชนก็แน่นวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่เห็นอยู่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ศรัทธาเหมือนนับถือไอ้ไข่หรือว่าตาไข่นี่แหละค่ะ
ทยอยเดินทางมาที่วัดห้วยมงคลกันไม่ขาดสายเลยแต่น่ารักมากเพราะทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยมาโดยพร้อมเพรียง
เนื่องจากว่าพระพิสารสิทธิคุณหรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโรนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดท่านได้นำพราหมณ์มาประกอบพิธีบวงสรวงเชิญดวงวิญญาณไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่จำลองสร้างจากไม้ตะเคียนอายุเก่าแก่พันปี แถมยังถือเป็นไอ้ไข่องค์ใหญ่ที่สุดในโอ่า ลก
รูปแรกเนี่ยมีความสูงสามเมตร แล้วอีกสองรูปเนี่ยมีความสูงสองเมตรและหนึ่งเมตรตามมา ซึ่งไอ้ไข่ทั้งสามองค์เนี่ยนะคะถูกแกะสลักมาจากต้นตะเคียนอายุกว่าหนึ่งร้อยปีจากจังหวัดแพร่ทั้งสิ้นเลยนะคะยังไม่หมดเท่านั้นคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันอาสามเมตรนะ ครับ เออ นี่อุ้ย ทิตย์ก็คึกคักไม่แพ้กัน นี่เพราะว่าบริเวณลาน อุ้ยคน
หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่วัดห้วยมงคลเนี่ยนะคะ คือเขามีการแจกเหรียญที่ระลึกไอ้ไข่ ซึ่งทำจากเนื้อว่านมงคล เก้า ชนิดตามที่ตลอดข่าวเรานำเสนอกันไป
ซึ่งว่านแต่ละชนิดเป็นว่านไม้มงคลทั้งสิ้น ทางเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลนะคะท่านก็ได้นำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาทำบุญแต่
แจกแค่วันเดียวเท่านั้น วันเดียวก็คือแจกวันอาทิตย์นะ วันเดียวนะ
ค่ะ คือมีคนบอกดิฉันว่าไปวันเสาร์แล้วไม่มีแจกวันเสาร์เขาทำพิธีค่ะ
ท่านแจกเหรียญวันอาทิตย์นะคะจนถึงขั้นยังไงรู้ไหมคุณ ยังไง
มีคนมานอนรอที่วัดเพื่อรอรับเหรียญนะคะ
เพราะว่าแจกแค่วันเดียวนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา
ล้วนเห็นคนเยอะแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
น่ารักมากเพราะว่าทางวัดเองเนี่ยเขาก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่
ตำรวจทางหลวงประจวบคีริขันธ์ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องต่าง
ด้วยเรื่องของการจอดรถเรื่องจราจรนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของความสะอาดอย่างที่บอกนี่แหละค่ะ
ใครจะไปที่วัดห้วยมงคลแบบนี้แล้วไปรอรับเหรียญ
หรือว่าไปร่วมพิธีบวงสวงคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ซึ่งทุกคนก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดน่ารักมาก
เรื่องของความเชื่อไอ้ไข่เนี่ยจริงมันว่ากันไม่ได้นะ
โดยเฉพาะช่างภาพในสตูของเรามีอยู่คนหนึ่ง
ที่ทำงานอยู่ที่นี่ในวันเสาร์นะ
ไปเช็คอินว่าตัวเองไปวันนั้นเฉยเลย

ไม่ได้แต่ไปเช็คอินว่าตัวเองไปที่นั่น
อ๋อ ม้วนนิ่มมากเลยไม่รู้ทำเพื่ออะไร
แต่ว่ามีช่างแต่งหน้าบอกว่าไปมาเมื่อวันเสาร์เหมือนกัน

ปรากฏว่าไม่ได้เหรียญเพราะว่าเขาแจกวันอาทิตย์
ก็บอกแล้วให้ดูตลอดข่าวไม่ดู

คุณผู้ชมก็ไม่อยากจะให้พลาดนะกับเรื่องที่เราเล่าสู่กันฟังนะคะ